หนึ่งรอบขอบสนามนะครับเช้านี้ติดตามผลงานของนักกีฬาไทยแล้วก็ประเด็นข่าวสารใหญ่
วันนี้น่าจะยกไปในเรื่องของกีฬามวยเป็นหลัก
ถูกต้องเพราะว่าเราเพิ่งได้โคต้าโอลิมปิกเพิ่มอีก
และนี่ถือว่าเป็นโคต้าประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ
เพราะว่ามวยหญิงเราเนี่ยไม่เคยได้ไปโอลิมปิก และครั้งนี้เธอทำได้ ถูกต้อง
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องราวของอำนาจ
เดี๋ยวพูดคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วล่าสุดนั้นการชกในวันนี้จะยังเป็นการชิงแชมป์โลกอยู่ตามเดิมนะครับ
ดูเรื่องราวของเปลี่ยนเวลากันก่อนครับ
โชว์ฟอร์มได้สุดยอดมากนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นแชมป์เอเชียมาแล้ว
แล้วก็มีโอกาสไปคัดเลือกในรายการนี้

ล่าสุดนะครับขึ้นชกในรอบแปดคน

เอาชนะซานดราคาทาซาน่าดราบิกนะครับ

ชนะแบบไม่เอกฉันนะครับ

แล้วก็คะแนนนี้ให้เปลี่ยนวิรัยชนะ
เช่นเดียวกับคะแนนสุดท้ายก็ให้เท่ากันอีก

เพราะว่าขยันออกหมัดในยกสุดท้าย
ก็เข้ารอบรองไปเจอกับนักชกจากคาซักสถานครับ
ว่าเข้ารอบไปแบบหุดหวิดเลยทีเดียวนะครับ

สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยหญิงไทยคนแรกครับ

นายกสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย
จำนวน สอง ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ

จะตั้งใจคว้าเหรียญโอลิมปิกมาครองให้ได้ครับ

ฟลายเวทนี้ก็ดูรูปร่างของเปียวิไลก็

เดี๋ยวต้องดูว่าในรุ่นของจีน

แต่เดี๋ยวกลับมามีเวลาซ้อมมีเวลาแก้ไข

ได้กำลังใจได้เงินอาชีพสองล้านนะครับ

ก็จะมีกำลังใจในการฝึกซ้อมในช่วงเวลาที่เหลืออย่างแน่นอน